มีอีกข่าวหนึ่งเป็นคนคุ้มคลั่งเหมือนกัน
เอามีดมาเนี่ยมาฟันผู้หญิงคือฟันหัวฟันหลังเท่านั้นไม่พอนะ
ลูกของผู้หญิงคนนี้นอนอยู่ในเปลทารกค่ะคุณผู้ชมก็โดนฟันหน้าฟันหัวอาการนี่สาหัสเลยแล้วล่าสุดเนี่ยสามารถรวบตัวคนที่ก่อเหตุคนนี้ได้แล้วตอนถามนะไปฟันเขาทำไมไปแทงเขาทำไมคนที่ก่อเหตุนะตอบมาว่าผมไม่รู้ครับแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมครับ ครับ
ตำรวจหนองบัวแดงก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ

คนเจ็บเนี่ยไม่ได้มีสองคนนะมีสามคน
จุดที่เกิดเหตุคือที่แคร่หน้าบ้าน
เปรย์ที่ผูกเอาไว้หน้าบ้านคุณผู้ชมดูสิคะ
มันมีร่องรอยโดนมีดฟันจนมันฉีกขาดแบบนี้
แล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่เปรย์ด้วย
คนเจ็บเนี่ยนะคะคือนางประคองจันทราอายุสามสิบสามปี
โดนฟันที่หลังห้าแผลที่หัวอีกสามแผล
แขนซ้ายอีกสองแผลอาการสาหัสเลยนะคะ
ส่วนลูกของนางประคองเป็นทารกเพศชายสี่เดือนเท่านั้นนะคะ
นอนอยู่ในเปรย์ผ้าขาวม้านี้ โดนฟันเหมือนกันนะ ครับ
ฟันที่หน้าฟันที่หัวอาการน้องเนี่ยสาหัสเหมือนกัน
และนอกจากนี้ค่ะยังมีผู้ชายอีกคนนึง
โดนฟันบริเวณซี่โครงได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนที่ก่อเหตุคือนายวิญญาลาโสพันธ์อายุ สี่สิบหก ปี

หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเขาก็ขับรถกระบะหนีขึ้นไปบนภูแลนคา
ห่างจากหมู่บ้านสักประมาณ สี่ถึงห้า กิโล
ตำรวจก็ตามค่ะไม่ปล่อยไว้แน่ๆตามไล่ล่าจนปิดล้อมแล้วก็จับกลุ่มตัวนายวิญญาได้
บนภูเขาบนภูแลนคาเลยแล้วก็ให้กำนันตำบลคูเมืองเนี่ย
เขาสนิทคุ้นเคยกับผู้ก่อเหตุก็ให้ช่วยเจรจาช่วยเกลี้ยกล่อมมา
ให้นายวิญญาเนี่ยมอบตัวแล้วนี่ค่ะคนที่เบลอหน้าอยู่เนี่ย
ออกมามอบตัวตอนที่เดินมานะอาการเขายังเดินแบบโซซัสโซเซอะ
เบลองงงทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามนายวิญญาไปแทงชาวบ้านไปฟันเขาทำไม
นายวิญญาก็ตอบแบบน้ำเสียงแบบนุ่ม ตอบเบาๆผมไม่รู้ครับ
แล้วก็บอกว่าไม่รู้สึกตัวด้วยว่าทำอะไรลงไป แต่ก็รู้สึกผิดนะ อ๋อ
ที่ทำให้คนได้รับบาดเจ็บสาหัสทีนี้เจ้าหน้าที่ค่ะก็ต้องคุมตัวไป
ไปสอบสวนกันแล้วก็เอายาให้กินคุมตัวไปฝากขังที่โรงพักหนองบัวแดง
ด้านกำนันตำบลครูเมืองค่ะก็คือนายสุรศักดิ์พลธรรม
ก็ยอมรับนะคะบอกว่านายวิญญาเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ปกติเขาเป็นคนนิสัยดีพูดจาเพราะแต่ที่มาก่อเหตุแบบนี้
กำนันบอกว่าน่าจะขาดยาหรืออาจจะไม่ได้กินยา
ตามที่คุณหมอสั่งอาการเลยมากำเริบแล้วก็มาลงมือก่อเหตุ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเราไปเจอน้องเขยของนายวิญญาผู้ก่อเหตุเนี่ยแหละ
เขยคือนายสงกรานเขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะมาทำร้ายแม่กับลูกที่อยู่ในเปรย์เนี่ยนะ
นายวิญญาเนี่ยเอามีดปลายแหลมมาไล่แทงน้องเขยจนได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าโชคดีมีชาวบ้านเข้ามาแย่งมีดออกจากมือของนายวิญญาได้
แล้วตัวน้องเขยก็เลยรีบไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยพาตัวนายวิญญาไปรักษาให้หายขาดหน่อย
เพราะว่าไม่รู้ว่าอาการมันจะกำเริบออกมาอีกเมื่อไหร่
แล้วจะมาไล่ทำร้ายคนอีกหรือเปล่านี่ดูสภาพเปรย์

แล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยว่ามาทำอย่างนี้เพราะอะไรนะฮะ